รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับคุณผู้ชมครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาความอัศจรรย์นะครับ
หกสิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับท่านผู้ชมฮะวาไรตี้ของเราในค่ำคืน
นี้ท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินเองนะฮะว่าเหตุการณ์นี้เป็นจริงหรือไม่จริง นะครับ
เรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของเราในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งนะครับ
ที่ไปซื้อ ที่ผืนหนึ่งนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
พอย้ายเข้าไปอยู่ได้ไม่นานนะฮะนำขอนไม้ที่เจออยู่ในที่เนี่ยนะครับ
แม่ของเขาก็เกิดเดินไม่ได้ขึ้นมาจนมีร่างทรงเนี่ยนะครับ
มาทักว่าให้ตั้งศาลนำขอนไม้ที่เจออยู่ในที่เนี่ยนะครับ
ตั้งบูชาตรงนั้นแหละ แต่ศาลนี้ไม่ธรรมดานะ ไม่ใช่ศาลที่เดียว
แต่ต้องตั้งศาลเพิ่มอีก เนื่องจากว่าแม่ไปรับขันมาเนี่ยแหละ
ท่านผู้ชมดูเรื่องราววันนี้แล้วคุณกรุณา
มองย้อนคนรอบข้างคุณนะฮะว่าไปรับขันอะไรมาหรือเปล่า
เพราะว่าการรับขันมาเนี่ยคุณแน่ใจแล้วเหรอว่า

ถูกต้องนะครับเพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยนะฮะมีดวงวิญญาณ

เป็นปู่โสมนะครับเป็นกุมารสองตนนะฮะรวมถึงเจ้าแม่อีกหนึ่งองค์นะครับ
ทำให้แม่ของเขาเนี่ยนะฮะป่วยภรรยาของเขานะครับนั่งอยู่ดีก็เคาะจาน
ลักษณะเหมือนกับว่าเป็นเด็กอยู่
ลักษณะคือมีกุมารเนี่ยมาเข้าคุณมดดำ
ชีวิตเปลี่ยนไป เรียกว่าลูกก็ไม่กล้าอยู่ในบ้านด้วยล่ะ

ไปพูดคุยกับเขาเลยครับพบกับคุณเอและคุณแมวครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสองท่านเลยนะฮะเชิญครับ
เดินทางมาจากจังหวัด ราชบุรี ราชบุรี นะ
มาคุยถึงเรื่องราวที่เรากล่าวกันไปแล้วนะฮะ
ถึงเรื่องราวที่ดินอาถรรพ์แห่งนี้นะครับ
รวมถึงขอนไม้ลึกลับนะฮะ
เห็นบอกว่าคุณเอนะฮะได้ที่แปลงนี้มาเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้ว
ถูกไหมฮะไปได้ที่ดินผืนนี้มายังไงครับ
ที่ดินผืนเก่าผมทำอะไหล่แท็กเตอร์แล้วคราวนี้มันมันแคบ
ผมก็เลย วิ่งหา วิ่งหาไปวิ่งหามาก็เจอตรงนี้
มันเป็นที่โล่งๆเป็นป่าโล่งๆ
แล้วก็ไปถามผู้ใหญ่บ้านหาเจ้าของหาเจ้าของได้

ที่แปลงนี้อยู่ที่จังหวัด
ราชบุรีครับเลยตัวเมืองออกมาประมาณสองโล

สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้าวิ่งยาวเข้าไปเลย
ถ้าสมมุติแต่คนเล่นที่ก็จะบอกว่าที่สวยแหละ

ติด ถนน ใช่ครับ ห่างจากตัวเมืองแค่สองกิโลเมตร
ซึ่งถือว่าเป็นที่ที่น่าจะมีมูลค่าสูง
แต่คุณได้มาในราคาที่ ก็ไม่ได้แพงมาก
ตอนที่เขาเปิดเช่าเนี่ยเห็นว่าไม่มีใครอยู่ได้เลย
ใช่เจ้าของเก่าทำบ่อปลาปลาตายครับ
คือก่อน ขอโทษนะก่อนที่คุณเอจะได้ที่แปลงนี้มาตายหมด

ใช่ครับ ใช่ก่อนที่จะซื้อขาดเห็นบอกมีทำอะไรบ้างนะมีบ่อปลา
มีทำบ่อปลาแต่ตอนทำบ่อปลาเนี่ย
เวลาคนเข้าไปตกปลามันตาย

เขาทำ fishing ใช่ อ๋อไปทำ ที่ตกปลา

ใช่ เจ๊งครับ ก็เจ๊ง
แล้วก็ รายสุดท้ายก่อนที่ผมจะซื้อนี่ขายต้นไม้
ทำไปทำมาต้นไม้ก็ขายไม่ได้แต่ว่า
เขาบอกว่าคนที่เช่าทำต้นไม้เนี่ยบ้าบ่อไปแล้ว
คนที่มาเช่าเป็นบ้าไปเลย

ตอนเราซื้อเรียบร้อยทำเรียบร้อยเราถึงรู้

ใช่เราก็ลงมือปลูกสร้างทำรั้วทำ ปรับที่ปรับอะไรให้เรียบร้อย

งั้นเดี๋ยวจะมาให้คุณผู้ชมได้เห็นที่นะครับ
แปลงนี้เนี่ยนะฮะว่าลักษณะของที่เนี่ยเป็นยังไง
นะครับนี่คือที่ของคุณเอตอนที่ซื้อมา

ถูกไหมครับเข้ามาปุ๊บนี่นะฮะ
นี่คือสระน้ำใหญ่ เป็นสระน้ำถูกต้องครับสองไร่
ขุดขุดดินจากนั้นใช่ขึ้นมาถมข้างบน
หน้าดินขึ้นมาถมนะฮะอันนี้เป็นบ่อน้ำ
บ่อเล็ก ใช่ครับ ใช่ บ่อเล็กแล้วก็จะมีต่อไม้ ลอยอยู่ นะครับซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงกันต่อไป
คุณเอบอกว่าตอนแรกเลยเนี่ยนะฮะที่บริเวณนี้เนี่ยคือทุ่งอารัญยิก
ถูกต้องครับทุ่งตรงนั้นเขาเรียกทุ่งอรัญยิก
ที่รัชกาลที่หนึ่งตอนสงครามเก้าทัพรบกัน

ครับ ซึ่งอันนี้คุณคุณรู้ก่อนเป็นเจ้าของที่ดินหรือ

ยังไงคุณก็รู้ประวัติอยู่แล้ว ถูกต้องครับ มันนานแล้ว มันนานแล้ว แต่มันเป็นเรื่องในโบราณไปแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร นานมาแล้ว
และแน่นอนได้เป็นเจ้าของที่ดินนี้แหละ
ก็เริ่มที่จะต้องเคลียร์พื้นที่
ใช่ครับก็จะด้านด้านนี้ ผมก็ถางย่างหมดเลย
ตรงนี้ถางย่าหมด เลยนะฮะ ตรงนี้ถางหญ้าหมดทำเป็นโกดังนะ ตรงนี้ทำเป็นโกดัง
ใช่ตรงนี้เทพื้น ทั้งหมด อ่า

ตรงนี้ยังครับเราอยู่ได้ประมาณสักสามปีนะสี่ปี นะเธอ สามปี สามปี

ก็ยังนั่งตกปลาอยู่ครับตรงนี้มันก็จะมีปลา
แต่คราวนี้คิดว่าตรงนี้เวลาลูกหลานวิ่งเล่นกลัวจะตกบ่อ

ขอนไม้จากจากที่ผมถามคนนะ
ผมว่าประมาณใหญ่กว่าโต๊ะนี้หน่อย

คือตรงนี้มันมันเป็นช่วงกลางลากไม่รู้ไปไหน
ช่วงบนก็ไม่รู้ไปไหนแต่ว่าช่วงกลางอยู่กับผม

พอหลังจากนั้นคุณเอาขอนไม้เนี่ยขึ้นมาแล้ว ครับ

ผมมาขึ้นมาทีแรกก็วาง วางไว้ตรงบริเวณนี้

ระหว่างสระน้ำกับบ่อใหญ่กับบ่อเล็ก

เอาแท็กเตอร์ดันเข้าไปดันดันดันมาไว้ตรงนี้
ใช่ครับแล้วก็ผมก็เผาแล้วด้วย

ไม่ผมว่ามันเกะกะไปพื้นที่ข้างหลังมันก็ใหญ่

คุณเผาไปสามวันไม่ไหม้เลยนะ
ไม่ครับแต่ว่ามันไปนิดเดียว

ก็วันนั้นตีสองกว่า

ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ผมเห็นคนตัวใหญ่อยู่นี่

ครับตัวประมาณผมจะใหญ่กว่าผม ดำ

คือคุณยืนอยู่ตรงนี้ มองไปเนี่ยเห็นขอนไม้อยู่ตรงนี้

ผมก็เลยลูกน้องลูกน้องกลับหมดแล้ว

ซัดไปสามนัด โดน โดนไหม
ว่าโดน ไม่ต้องอะคุณหนุ่ม คุณมั่นใจว่าโดน
นัดแรกถ้าเป็นคนก็ต้องกระโดดแล้ว ไม่มีใครที่ไม่มีใครที่โดนปืนเสียงปืนแล้วไม่วิ่งไม่กระโดดอะ ยิงไปสามนัด จริง
ก็ยืนอยู่อย่างนั้นผมก็เก็บปืนแล้วผมก็เข้ามานอน เดี๋ยวก่อนนะคุณไม่กลัวเหรอยิงสามครั้งเขาไม่รู้สึกอะไรเลยยังกลับไปนอนได้อีก ผมไม่ได้ ผมไม่ได้กลัวเรื่องพวกนี้ไง
ผมไม่ได้กลัวผีผมก็เข้าไปนอนเปิดแอร์นอนเหมือนเดิมตอนตี

ประตูผมหกเมตรเปิดอยู่ประมาณสักทุ่มครึ่ง
เด็กคนนี้ต้องมาทุกวันมันก็ขี่รถเครื่องมาวิ่งมา
ชนยังไม่เข้าประตูผมเลยชนตึ้มแล้วรถหงาย

ผมก็ถามมันมันก็ไม่รู้ว่าชนอะไร
แต่มันบอกว่าเป็นผมว่าเหมือนเหมือนกำแพงใหญ่อะพี่

ใช่ครับก็ชนหงายท้องเลยแต่อันนั้นไม่ไม่กล้าอยู่

แต่เห็นบอกว่าหลังจากที่คุณเออยู่บ้านหลังนี้ไปสักพักหนึ่ง
นะครับคุณเอก็ได้เจอเหตุการณ์ประหลาดเพิ่มขึ้นเรื่อย
ใช่แต่เหตุการณ์ที่มันแบบมันเป็นเรื่องที่จะต้องมาทำศาลทำอะไรพวกเนี้ย
เพราะว่าแม่ผมอยู่ดีๆจากจากตรงนั้นประมาณสัก

แม่ผมเป็นคนแข็งแรง แม่ผมเริ่มเป็นเบาหวาน

ไม่มีสาเหตุนั่งรถ วี ลแชร์สามเดือนคุณมดดำ เดิน ไม่ได้เลยอะ

คือพักพวกแม่ก็จะบอกว่าเอ๊ะ แม่โดนไอ้นั่นหรือเปล่า

ก็เริ่มไปเอาร่างทรงมา
พอร่างทรงมาปั๊บเขาก็มองไปที่ขอนไม้ก่อนเลย
ว่าอ้าวขอนไม้นั้นมีมีองค์

มีองค์มีเจ้าแม่นู้นเจ้าแม่นี้มีปู่นู้นปู่นี่

ผมก็เลยถามว่าแล้วจะทำยังไง
ต้องทำศาล เชิญเขาขึ้นมาเราเราทำผิดกับ
คนดวงแข็ง ทำอะไรไม่ได้ก็เลยทำแม่

ตรงนี้ช่วงหลัง ช่วงแรกคือศาลนี้ก่อน อ่านี่ หลังนะ
ขึ้นมานี่เสร็จปุ๊บนะครับก็จะเป็นบ้านคุณ
มาเป็นโกดังอันนี้สระน้ำใหญ่อันเก่า

ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ อันนี้ มาตั้งศาลอันนี้ ทุกวัน นี้ก็ยังอยู่อยู่ครับอยู่ค่ะอยู่
แล้วก็เอาขอนไม้ที่อยู่ตรงนี้ มาตั้งนี่ ครับ

หันหน้าทางทิศเหนือแล้วก็ยกขอนไม้ทั้งอันอย่างเงี้ย

ตั้งต่างงานขึ้นมาเลย เอาลงไปในดินประมาณ ใช่ ถูกต้อง หนึ่งเมตร

ทำเสร็จแม่เดินได้
ก็คือพอตั้งเสร็จปุ๊บแม่ลุกขึ้นเดินเลย
ก็ตั้งเสร็จเขามาทำพิธีเสร็จเรียบร้อย
ขอให้แม่รับขันเสร็จเรียบร้อยแล้ว

ฮะ หมายถึงมีวิญญาณมาเข้า
ถูกต้องทีแรกเป็นคนแก่มาเข้าก่อน
พอเข้าเสร็จแม่เดินเหมือนคนแก่เลยหลังค่อมเลย
แล้วแม่ก็นั่งพักพอนั่งพักแป๊บนึงมีผู้หญิงมาเข้า
ได้แต่ร้องไห้กับหัวเราะแล้วก็ยิ้ม
พออันที่สามมีกุมารเป็นเด็กมาเข้า
แม่หัวเราะหัวค่ายเป็นเด็กเลย

ถ้าเป็นคนอื่นผมก็คงจะไม่เชื่อนะ

ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากคือแม่ผมหายก็โอ้
คุณแมวตอนนั้นเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นยังไงบ้าง

พอมันเกิดกับตัวเองแล้วมันก็ต้องเชื่อ

บ้านผมจะมีงานประจำปีทุกเดือนธันวา อืม

การค้าเตี๋ยขายก็กำไรดี
เตี๋ยผมจะบนว่าถ้าขายตรงนี้ได้
จะมีละครนะขายตรงนี้มีลิเกกับหนังนะอะไรประมาณนั้น
แต่ช่วงแรกๆก็ดีนะแม่ก็ดีสุขภาพดี

แต่พอเข้ามาช่วงหลังๆสัก สองสาม ปีหลังนี่